อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ซ้ำๆอีกแล้ว
เคยรายงานอยู่บ่อยๆ มีช่วงหนึ่งหายไปละ
แต่คราวนี้ก็กลับมาฟ้องกันบนโลกโซเชียล
รถจักรยานยนต์ลักไก่ขึ้นไปบึ้นบึ้นเครื่องบริเวณทางที่เป็นเลนจักรยานที่เขาใช้ถีบปั่นเนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตก็เอาคลิปมาเผยแพร่แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ค่ะ

หลายคันด้วยนะ นึกว่าคันเดียว ใช่หลายคัน
ไม่ค่ะ มาเป็นมาเป็นเขาเรียกว่าบันทึกไว้ย
ยาวเลยค่ะ พอเห็นคนนึงขี่ไปก็ตามไง

ทางจักรยานฝ่าฝืนมีโทษปรับสอนอวังทองหลาง
ป้ายห้ามก็เห็นอยู่ทนโทษแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นมุมที่มีความย้อนแย้งสูงมากนะคะ
ป้ายห้ามอยู่ด้านซ้ายเห็นรถวิ่งฉลุยอยู่ด้านขวา

แฟนเพจก็เขียนข้อความไว้นะคะว่าสาบานว่านี่คือทางจักรยาน
สาบานว่าที่เห็นนั้นคือป้ายห้ามรถมอเตอร์ไซค์
ประเทศเราต้องรณรงค์ปลุกจิตสำนึกคนแบบจริงจังได้แล้วนะ

ชาวเน็ตก็เข้ามาวิพักษ์วิจารณ์จำนวนมาก

พบเห็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าฝืนเป็นประจำ
ขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ดำเนินการจัดการอย่างจริงจังเช่นเดียวกันค่ะ
ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังพันตำรวจโทสถาปนาจุณวัฒน์
รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจนครบาลวังทองหลาง

ช่วงบริเวณทางเท้าหรือทางจักรยานถนนประดิษฐ์มนุธรรม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการกวดขันจับกลุ่ม
ผู้ที่ฝ่าฝืนกฎจราจรเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ในชั่วโมงเร่งด่วนที่การจราจรติดขัด
ทางเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องไปอำนวยความสะดวก

จึงทำให้มีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าฟื้นค่ะ
ขี่ขึ้นมาบนเลนจักรยานจำนวนมาก
แต่หลังจากนี้ก็จะดำเนินการตรวจตราจับกุมให้มากขึ้นนะคะ
กำลังแอบสังเกตว่าเห็นป้ายทะเบียนรถหรือเปล่า

ถ้าใครที่ต้องใช้รถจักรยานยนต์นะเราบอกเขาได้นะ

คือแบบนั่งพี่วินใช่ไหมคะแล้วบางทีพี่วินก็รีบให้ไง ขึ้นฟุตบาทบ้าง อืม

เราก็สามารถรับผิดชอบได้ในฐานะที่เป็นผู้ใช้บริการเนาะ